หลังจากในช่วงที่ผ่านมาเราเจอพายุไปหนึ่งลูก

ก็ทำให้พื้นที่ภาคเหนือกับอีสานหลายจังหวัด

พร้อมกับคณะลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ที่อุบลรัชธานีแล้วก็ยะโสธรนะครับ
นี่ฮะพลเอกประยุทธ์ก็ลงพื้นที่ไปนะครับ
โดยบอกว่าก็เพื่อให้ชาวบ้านได้สบายใจ
แล้วก็รับรู้ว่ารัฐบาลไม่ได้ทอดทิ้งทุกคน
นี่ท่านนายกไปรถคันไหนนะคุณเดี๋ยวมาสอน
เดี๋ยวจะมีภาพรถสีแดงแดงอะค่ะ

เพราะคนรอดูทะเบียนค่ะ

ไปรู้ได้ ยังไง แชร์กันเขาแชร์กัน

ห้าหนึ่งสองห้า อ๋ออ่านะฮะหลังจากนั้นนะครับ
ก็ได้ไปมอบถุงยางชีพไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง
ศูนย์ประสานงานและรับบริจาคช่วยเหลือ

ที่ชุมชนวัดกลางศรีไตรภูมินะฮะ
ก็มีช่วงเวลาที่ได้คุยกับ ผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ
หรือว่าเด็กที่ต้องมาอยู่ที่นี่ก่อน
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยอยู่ไม่ได้น้ำมันท่วมนะฮะ พิการสมองเหรอลูกโตช้าเหรอลูกกี่ขวบแล้ว ชื่ออะไรลูก ชื่ออะไร น้องอะไร
เป็นไรไม่ต้องร้อง นี่เห็นไหม

ใช่หนูน้อยคนนี้ก็คงจะงงว่าปกติเราอยู่บ้าน

เอาไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่อุบลรัชธานีหน่อยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ชุมชนเกรดแก้วมั่นคง

ชาวบ้านที่นี่บอกว่าไม่เคยประสบปัญหาน้ำท่วมหนักแบบนี้มาสิบกว่าปีแล้วนะครับ
ก็เลยไม่ได้เตรียมการรับมือเอาไว้
เมื่อตีสี่ของวันนี้ยังมีน้ำไหลเอ่อเข้าท่วมในชุมชนด้วย
ต้องเร่งอพยพสิ่งของเครื่องใช้ออกจากพื้นที่ตลอดทั้งวัน
มีบางหลังที่ไม่สามารถขนย้ายสิ่งของออกมาได้ทันนะครับ
อย่างเช่นบ้านของนายสมศักดิ์บุญทวีอายุเจ็ดสิบสองปี
ซึ่งนายสมศักดิ์อายุเจ็ดสิบสองเนี่ยอยู่ที่บ้านกับแม่อายุเก้าสิบสองนะฮะ
ต้องรอให้ลูกเนี่ยกลับมาช่วยเหลือกว่าจะพากันออกจากบ้านมาอยู่ข้างนอกนะฮะ

เก็บทันอยู่ครับแต่มันไม่รู้จะเอาไปไหนอะ

ขนของขึ้นแค่นี้ก็ มันลำบาก

คือขนของขึ้นนี่ไม่ใช่ ง่ายนะ

คุณลุงเลยบอกอันไหนที่มันไม่ได้อะไรมากก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ
บ้านของนางบุญเรียนแสงงาม
ตอนนี้ยกสิ่งของบางส่วนขึ้นที่สูงแล้วนะครับ
ขึ้นตั้งแต่เช้าหลังจากมีคำเตือนเรื่องปริมาณน้ำจะมานะครับ

เธอก็ยังกลัวว่าบ้านทั้งหลังที่เป็นบ้านชั้นเดียวอาจจะจมอยู่ใต้น้ำได้
ช่วงตีสี่ตีห้าก็มันก็ทยอยทยอยเข้านะ
มาพอพอสายสายหน่อยช่วงนี้ล่ะ
เริ่มแรงแล้วแปดโมงเก้าโมงนี่เริ่มละ

แล้วของแม่เองขนของทันมาชั้นเดียวด้วย ทันค่ะ
เพราะว่ามันมาทางนู้นก่อนแล้วก็ทยอย
เพราะว่าเห็นน้ำเห็นน้ำมันเริ่มมาแล้ว

แล้วทุกปีอย่างปีห้าสี่ที่นี่ก็ท่วม
ในชุมชนนี้ทั่วไหมคะที่เรา ห้าสี่
ท่วมแต่มันไม่ถึงตรงนี้ค่ะมันจะอยู่โซนนู้น

งั้นแสดงว่าแม่ก็ไม่ได้เตรียมใจเลยตรงนี้ หมายคิดว่า
ยังไงก็ไม่ถึงคิดว่า
ที่อุบลรัชธานีเนี่ยตอนนี้หนักที่อำเภอเมืองกับอำเภอวารินชำราบนะครับ
อย่างที่สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลรัชธานีตอนนี้ก็เปิดเป็นศูนย์อพยพนะครับ
ก็ชาวบ้านบางคนก็ไม่ออกมานะ
เขาก็กลัวว่าจะมีพวกหัวขโมยมาอาศัยจังหวะนี้ที่ชาวบ้านเดือดร้อน
บ้านไปอยู่ศูนย์อพยพแล้วไปขโมยข้าวของ

แต่ก็ต้องฟังคำเตือนของเจ้าหน้าที่จริงนะคะ
เพราะว่าบางพื้นที่เวลาที่เขาห้ามอะไรหรือเขาเตือนอะไร

อย่างถนนเส้นนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ร้อยเอ็ดนะคะ
คือกระแสน้ำไหลเชี่ยวก็มีการติดป้ายเตือนเอาไว้แล้วนะคะ
แต่ปรากฏว่าก็มีรถกระบะคันหนึ่งฝ่าน้ำไป
สองพ่อลูกแล้วดูสภาพสิโอ้โห
ถนนสายพนมไพรยะโสธรค่ะน้ำท่วมสูงค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเจ็ดกันยายนนะคะ
แล้วภาพนี้คนแชร์กันเยอะทางกู้ภัยก็ต้องไปช่วยอะ
กู้ภัยบอกว่าให้สองพ่อลูกเลื่อนกระจกลงนะ
ปีนออกมาทางกระจกทางหน้าต่างนะ
เขาก็โยนเชือกไปอย่างเงี้ยอืม
แล้วก็ช่วยกันดึงขึ้นมาดึงทั้งรถทั้งคนเนี่ยค่ะ
ช่วยได้อย่างปลอดภัยโอ้โหดูสิน่ากลัวนะ
ครึ่งชั่วโมงนะกว่าจะช่วยได้อะค่ะ ครับ
รถกระบะเป็นของชาวจังหวัดยะโสธรนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดนะคะ
ถนนนี้เจ้าหน้าที่เอาป้ายไปติดแล้วห้ามรถทุกชนิดผ่าน
แต่บางทีคนก็เห็นว่าเออรถกระบะมันสูงไม่เป็นไรมั้ง
แป๊บเดียวเดี๋ยวผ่านไปได้แล้วมันเจอแบบนี้มันน่ากลัวจริงอันตราย
เพราะว่าน้ำแบบนี้เรามองไม่เห็นถนน ไม่เห็นขอบทางด้วยเนี่ย ใช่
ตกลงไปเลยฮะนะคะเดี๋ยวลองดูช่วงที่เขาดึงกันหน่อยสิฮะ

กให้กบผูกให้กบผูกเป็น กบ
อืมก็ขอบคุณทางกู้ภัยสว่างบริบูรณ์พัทยารวมถึงกู้ภัยทางหลวงนะคะที่มาช่วยผู้ประสบเหตุเอาไว้ได้ทันไม่อย่างนั้นโอ้โหไม่อยากจะนึกเลย